รายงานความคืบหน้าเหตุโครงการทางยกระดับ
อ่อนนุษย์ลาดกระบังที่ถล่มเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะ

เจ้าหน้าที่นำร่างผู้เสียชีวิตออกมา

เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะคะ
เอาออกมาจากใต้ซากคานสะพานได้แล้ว
ซึ่งญาติก็ยืนร้องไห้แทบขาดใจเลยค่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีรายงานนะคะว่านำร่างออกมาแล้ว
จะส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลไหน

เป็นศพของวิศวกรโครงการก่อสร้างสะพานนี้ค่ะ

ต้องมีการวางแผนในการนำร่างออกมาอีกครั้ง
เพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ
นี่ค่ะญาติญาติก็ทำได้แค่นั่งร้องไห้กอดปลอบใจกัน
ล่าสุดนะคะพบตรค่ะพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์
สั่งการให้ผู้บัญชาการตำรวจนครบานลงพื้นที่ตรวจสอบ
ช่วยเหลือประชาชนแล้วก็อำนวยความสะดวกด้านการจราจรแล้ว
ให้ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บและตกค้าง

อำนวยความสะดวกด้านคดีและการสอบสวนต่างด้วย
ก็จะให้ประสานกับเจ้าหน้าที่กรทม.
เจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็ส่วนอื่นที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะ
ณตอนนี้ต้องขอความร่วมมือจากประชาชนเลยนะคะว่า
หลีกเลี่ยงเส้นทางการจราจรตรงนี้ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ตำรวจจราจรกลางแล้วก็ตำรวจทางหลวง
ขึ้นป้ายประชาสัมพันธ์หลีกเลี่ยงเส้นทางไว้แล้ว
จริงถ้ามีแผนที่อาจจะเอาขึ้นมาให้คุณผู้ชมได้ดูนิดนึงนะคะ

เส้นนั้นเนี่ยเขาบอกว่าให้หลีกเลี่ยงเลยนะคะ
แล้วก็ขอให้ประชาชนทุกคนช่วยให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในเรื่องการจราจรด้วย
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือมันไม่ใช่แค่ซากคานที่มันยังไม่สามารถเคลียร์ได้
แต่มันยังมีคนเจ็บมีร่างผู้เสียชีวิต
แล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างที่เป็นภารกิจสำคัญและเร่งด่วนที่กำลังดำเนินการ
ก็เลยอยากจะขอความร่วมมือจากประชาชนอย่างเต็มที่นะคะ
คือพรุ่งนี้เช้าต้องไปทำงานไปโรงเรียนกันเนี่ยยังไงต้องเลี่ยงแน่นอนแล้วล่ะ
เชื่อว่าลองติดต่อทางหน่วยงานเขาน่าจะเข้าใจ
สอบถามทางล่วงหน้ากันก่อน ท่านผู้ชมครับ ใช่ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันมีผลกระทบอยู่กับบ้านหลังหนึ่ง
นี่เจ้าของเขาโพสต์เอาไว้นะฮะ ค่ะ
บอกขอความช่วยเหลือจากทีมพี่กู้ภัยด้วยค่ะ
บ้านติดโลตัสลาดกระบังอาคารสี่ชั้น

ตอนนี้ชั้นสี่ของบ้านมีน้องแมวอยู่สี่สิบตัว

เพื่อเอาน้องลงมาข้างล่างด้วยค่ะ
ปกติน้องอยู่แต่ห้องแอร์ไม่มีไฟด้วยค่ะ

มีน้องแมวแรกเกิดและน้องแมวที่ไม่สบายด้วย
ได้โปรดช่วยเหลือน้องด้วยตอนนี้เจ้าของน้องอยู่ต่างประเทศ
มีแต่คุณยายกับแม่บ้านอยู่ที่บ้านช่วยเอาน้องลงข้างล่างด้วย
คือเหมือนที่ผู้ว่าบอกว่าตอนนี้ก็ยังมีบางพื้นที่ที่ต้องตัดไฟค่ะ

ค่ะขอความช่วยเหลือมานะคะ

เนี่ยมันก็คงจะตกใจด้วยเหมือนกันว่าอุ๊ยเกิดอะไรขึ้นอะ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับ
ความเสียหายของบ้านเนี่ยชาวบ้านความจริงมีหลายหลังนะฮะ
ที่ถูกคานสะพานถล่มทับนะฮะ
บ้านสามชั้นพังทั้งชั้นก็มีนะครับ นี่นี่นี่หลังนี้นะฮะ เห็นไหมข้างบนเนี่ย
คือเราได้คุยกับทางเจ้าของบ้านนะฮะเล่านาทีเกิดเหตุบอกว่าตอนนั้นทำกับข้าวอยู่ในครัว
ได้ยินเสียงคล้ายรอยแตกมันดังเปรี้ยแล้วก็วิ่งไปอุ้มหลานออกจากบ้าน
ก่อนจะเกิดเหตุเมื่อวานเนี่ยมันเหมือนมีรางสังหรณ์นะฮะ คือเขามายืนมอง ทางที่กำลังก่อสร้างกันอยู่เนี่ย
แล้วเห็นไอ้ตัวเสาตัวคานตัวที่ถล่มเลยนะคุณรัชพร เออมองมองไปมองมองอยู่เนี่ย ค่ะ
เห็นคาตาเลยใช่ไหม คือเมื่อวานเนี่ยยืนมองอยู่ แต่ก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติ
แต่ก็พอมาวันนี้มันพังถล่มมันเหมือนเป็นลางสังหรณ์ว่าเมื่อวานไปยืนมองทำไม เออ อ๋อ
นี่คืนนี้เขาบอกเขายังไม่รู้จะนอนที่ไหนเลยฮะ ค่ะ
มันก่อนมันจะลงมามันก็เสียงดังก่อนเนาะ ลูกชายก็เลยมาเปิดหน้าต่างดูมันเสียงเลื่อนมาก็เลย ก้มหลานไปอย่างเงี้ยก็เลย เอาหลานลงมา เออก็เลย บอกว่าบ้าน นั่นแล้วบอกบ้านจะพังแล้วหนีหนีก็เลยพากันวิ่งหนีออกมา หนี ก่ออืมอ๋อ คือก้มอุ้มหลานไว้ อ๋อนมัน
จะลงมันก็มันได้ยินเสียงใช่ปะล่ะลูกชายเขาทำงานอยู่ข้างบ้านเป็นช่าง

สี่ที่เราเห็นว่าคานพังแล้วบ้านเป็นรูโหวเข้าไปเลยอะ บอกทำ

ทำกับข้าวอยู่ต้องอุ้มลูกออกมาจากบ้านเลย
โอ้โหนี่มันหวุดหวิดมากเลยนะคะ
พี่บอกเมื่อวานยังมายืนมองเขาอยู่สร้างกันอยู่
ยังดูขานต้นนั้นอยู่เลยเสาต้นนั้นอะ

วันนี้ปุ้มเข้ามานี่เข้าบ้านอย่างนี้เลย

อาคารสี่ชั้นบอกติดโลตัสราชกระบัง

น้องก็ตกใจดูแต่ละตัวหน้าตาตกใจงงกันหมดเลยอะ

เขาอยากขอความช่วยเหลือกู้ภัยหรือว่าใครก็ได้

ลงมาหน่อยแล้วต้องหาที่อยู่ให้มันหรือเปล่าเนี่ย

เพราะว่าเห็นบอกว่าพอถ้าตัดไฟคือ
อากาศมันก็จะร้อนเขากลัวแมวมันขาดอากาศหายใจตายค่ะ

ห้องแอร์ อ้าว
คือพี่กัดก็คงไม่ต้องแจ้งมากหรอกใช่ไหม

เผื่อใครไปช่วยเหลือกันหน่อยกันแล้วกัน